เพราะว่าน่าจะมีหนุ่มช่วยก่อนแล้วสำหรับพี่เวีย
หลังจากที่มีการเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันนะคะ

แต่หลายคนไม่เชื่อแล้วเป็นพี่เป็นน้อง

อันนี้ไม่นับผลงานชิ้นอื่นที่กำลังถ่ายทำอยู่ด้วย
แล้วก็เรื่องความรักอย่างที่รู้กันว่าตอนนี้
หวานแบบชนิดที่ว่ามดไต่เลยนะคะ

เพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวกันไปกับหวานใจ
เวียสุกุลวัฒน์ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้ได้ฟินกันแบบไม่พักเลยจ้า
ทริปหวานทั้งงานอีเวนต์คู่
หรือจะเป็นโปรเจกต์งานที่ทำร่วมกันมากมาย
ล่าสุดเจ้าตัวก็แอบกระซิบให้ฟังด้วยค่ะ
ว่ากำลังจะมีผลงานร่วมกับพี่เวียอีกหนึ่งชิ้น
แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวไปฟังเบลล่าค่ะ
แบบมาเขาเรียกว่าอะไรอะ มาพร้อมๆกัน ค่ะรู้สึกว่าความรักทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างนี้ไหม อันนี้เกี่ยวได้ยังไงนะ เออเบลมองว่าคือเบลเบลได้โอกาสด้วยหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วก็มีแฟนที่คอยซัพพอร์ต

คือผลงานเราออกไปแล้วมีคนชอบอย่างนี้
แค่นี้คือแบบเราก็ดีใจแล้ว
ก็มีกำลังใจดีจากจากทุกคนค่ะที่อยู่รอบข้าง
ก็มีอยู่อีกหนึ่งอันหนึ่งอัน
ยังไม่บอกว่าอะไรค่ะเดี๋ยวรอติดตามค่ะ

ว่าผู้หญิงเวลาเขินแล้วน่ารักดี

สายตาของเธอเนี่ยจะมีประกาย
แสดงให้ออกเลยว่าเขินแล้วก็พูดออกมาจากความจริงใจ
ถึงแม้บางอย่างอาจจะพูดได้ไม่เต็มปาก
ยังกักอยู่ก็น่ารักดีนะคะ

แหมอิจฉากันต่อไปเลยนะคะสำหรับเบลล่า
ปีนี้เนี่ยเธอรุ่งสุดจริงนะคะเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรัก
เรื่องความรักเปิดเผยกันมากยิ่งขึ้น